แหมพอเห็นหัวข้อข่าวนี้ดิฉันหิวเลย

คือเวลากินบุฟเฟ่เนี่ยต้องมีสตินะ
บางคนไปตอนหิวก็สั่งกระหน่ำเลยแล้วกินไม่หมดไงฮะ
แต่บางทีก็มีค่านิยมที่อยู่ในใจ

พอขึ้นว่าบุฟเฟ่มันกลายเป็นการกีฬาไปแล้วค่ะ
กินแล้วต้องทำสถิติทำลายสถิติอะไรไป
แล้วกลายเป็นเหลือเหลือทิ้งคว่างแล้วโดนปรับด้วยค่ะ
นี่เป็นโพสต์ที่ทางเจ้าของร้านชาบูปิ้งย่างบุฟเฟ่เนี่ย
เขาโพสต์เอาไว้เขาบอกว่าโหลูกค้าลายนี้เนี่ย
กินเหลือเป็นกิโลคุณนัทพงศ์
แล้วก็เอาทิชชู่ปิดปิดปิดปิดปิดไว้

แต่พอออกจากร้านไปแล้วคุณผู้ชม
พอเขาเก็บโต๊ะโอ้โหที่เอาทิชชู่บังบังไว้
นี่คือของที่ไม่ได้กินนะคะเป็นกิโล
เนี่ยค่ะคุณแนนเจ้าของร้านชาบูคอนนะคะ
เป็นร้านบุฟเฟ่ในซอยสามัคคีที่นนทบุรีบอก
กิโลกรัมค่ะที่ลูกค้าทานเหลือเนี่ยค่ะ
ก็โพสต์เลยแล้วบอกขอร้องว่า
ค่อยสั่งค่อยตักค่อยทาน

คิดแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองเศรษฐกิจแบบนี้ก็
คือบุฟเฟ่มก็ไม่ได้กำไรเยอะมาก

เมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาค่ะ
ลูกค้าสองท่านมาทานที่ร้านแล้วทานเหลือเยอะมากเลย
ร้านก็ปรับไปสามร้อยบาทเพราะลูกค้าทานเหลือหกขีด
กฎของร้านเขาก็คือจะปรับขีดละห้าสิบบาท

แต่พอลูกค้าลุกออกจากร้านไปเท่านั้นแหละค่ะ
พนักงานไปเคลียร์โต๊ะโอ้โหมีอาหารหมกไว้ใต้ทิชชู่
แล้วก็ในถ้วยก็เอาเปลือกผลไม้ทับเอาไว้
รวมของเหลือเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะ
เนี่ยค่ะพอเขาเอาคลิปนี้ลงไปโพสต์
ในโลกออนไลน์คือมันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือ
ลูกค้าคนที่เขากินนะคะเขาเข้ามาขอโทษ
เรื่องมันก็เลยไม่ดราม่าไม่บานปลาเขาเข้ามาขอโทษ
เขาเข้ามาคอมเมนต์โพสต์บอกว่าขอโทษร้าน
และยอมรับว่าทานไม่หมดแล้วก็สั่งมาเยอะจริง
ส่วนที่ยังไม่ได้ทานก็ให้พนักงานเก็บคืนไปแล้ว
เนี่ยค่ะแต่อันนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญจริง
เวลาสั่งเราคงต้องมีสติมากเวลาทานบุฟเฟ่นะคะ
คุณแนนบอกกับทีมข่าวด้วยว่าปกติทางร้านไม่ค่อยปรับลูกค้าหรอก
ถ้าไม่ทานเหลือเยอะจริงเพราะเขาก็อยากจะรักษาลูกค้าไว้
แต่ว่ามันไม่ไหวจริงค่ะครั้งนี้มันเยอะมาก
ก็อยากฝากลูกค้าที่ทานอาหารประเภทบุฟเฟ่บอก
ขอให้คิดเยอะด้วยนะคิดถึงใจเขาใจเราเขาไม่ได้อยากปรับค่ะ

ผมเวลาไปกับใครก็ตามนะผมสั่งเลยนะ
กินให้หมดนะไอ้เสียตังค์ส่วนหนึ่งแต่อายเขา
เออนะฮะเวลาเขาปรับเนี่ย